เมื่อคืนที่ผ่านมากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
เอาปืนไปไล่ยิงคู่อริ

ไปโดนพ่อกับลูกที่เขามานั่งกินข้าวกัน
แล้วลูกชายอายุแค่เจ็ดขวบ
นี่โชคดีที่ไม่ถึงขั้นสาหัสหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
นี่สพบังละมุงก็ลงพื้นที่มานะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยอยู่แถวแถวร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะฮะ
ชื่อร้านช่างเบียร์โอซาก้า
นี่นะฮะอยู่ใกล้กับตลาดมหาชนซอยหนองปลือหมู่สิบสอง
ที่บังละมุงชนบุรีนี่คนเจ็บ

คือเขามานั่งกินข้าวกันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คู่อริไล่ยิงถล่มกันถูกลุกหลงฮะทุกผู้ชมครับ
คือในที่เกิดเหตุที่ตำรวจมาตรวจสอบเนี่ย
เจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมนี่ฮะ
ตกอยู่เกลือนถนนเลยเจออยู่แปดปลอก
ห่างจากร้านซ่อมจักรยานยนต์สักร้อยสองร้อยเมตร
ซึ่งตรงนี้เนี่ยใกล้กับร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะนะ

พ่อกับลูกที่บาดเจ็บนะครับคุณพ่อชื่อพานุพงศ์อายุ๒๕
นะมีอาชีพขับรถส่งพัสดุ
ถูกสะเก็ดกระสุนเข้าที่ต้นแขนหัวไหล่ข้างขวานี่นะครับ
ส่วนลูกชายก็คือน้องหมูแดงอายุเจ็ดขวบ
โอ้โหหนูเอ้ยถูกสะเก็ดกระสุนนี้เข้าลำคอด้านซ้ายนะฮะ

นี่โชคดีกันโดนกันแค่สะเก็ดนะฮะ

นี่เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
คุณพนุพงศ์บอกว่ามันไม่ได้โดนแค่เขากับลูกชายนะ
รถของเขาก็ถูกกระสุนเข้าไปเหมือนกัน
เมื่อวานเนี่ยตอนค่ำเนี่ยขับรถส่งของนะ
แล้วก็พาครอบครัวด้วยก็คือลูกชายกับภรรยา
จอดรถทานข้าวที่ร้านอาหารตามสั่ง
อยู่ใกล้กับร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างเบียร์โอซาก้า
กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ได้ยินเสียงปืนดังรัวเลย

ตะโกนบอกลูกกับเมียบอกให้ก้มก้มนอนลงกับพื้น

พอสิ้นเสียงปืนพบว่าตัวของคุณพนุพงศ์กับลูกชายวัยเจ็ดขวบ
บาดเจ็บ ถูกกระสุนปืนนะฮะซึ่งเป็นสะเก็ดนะครับ
เข้ามาเลยพี่มันเร็วมาก พ่อหนูยังไม่ได้กินเลยอะค่ะ มันเร็วมากแล้วผมก็ฟุบแล้วผมก็บอกให้แฟนหมอบหมอบหมอบหมอบลงตอนแรกแฟนก็ยังไม่ไม่รู้เลยว่ามี
นี่หนูน้อยเอ้ยเห็นไหมฮะ
โดนสะเก็ดกระสุนพร้อมกับคุณพ่อเลย

คือไอ้พวกที่ไล่ยิงกันเนี่ยมันไม่ค่อยตายกันเองหรอกไม่ค่อยเจ็บกันเองหรอก
ไปทำคนอื่นเขาตายคนอื่นเขาเจ็บอะนะคะ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะฮะแม่ค้าร้านขายอาหารตามสั่งบอกว่า
กำลังทำอาหารให้กับลูกค้าอยู่เห็นแล้วมีคนทะเลาะกันนะ
ซึ่งพอเห็นทั้งสองฝ่ายเหมือนกับถกเถียงกันอะไรกันเนี่ย
มีฝั่งหนึ่งวิ่งไปเอาปืนแล้วมายิงใส่หลายนัดเลย

ถามว่ายิงใครอะไรยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ

ชื่อเล่นชื่อนายวา อ่า คือเราได้คุยกับเขาด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์มากับแฟนสาวเพื่อจะเข้าบ้านพัก
ซึ่งบ้านเนี่ยอยู่หลังร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ ที่ชื่อร้านช่างเบียร์โอซาก้า
ตอนที่ขี่รถผ่านร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นที่ร้านตะโกนบอกเฮ้ย อ่าตะโกนอย่างนี้นะ
วาบอกผมก็หันกลับไปมอง แล้วขี่รถเข้าบ้าน แม่ ท่านผู้ชมฮะ
วาบอกผมกลับเข้าไปในบ้านแล้วแต่มันยังคล่องใจมันยังคาใจอยู่ ค่ะ
ก็เลยเดินกลับมาที่อู่มาถามบอกเมื่อกี้ใครตะโกนอะไร อืม
เฮ้ยอะใครตะโกนอะไร ก็เลยเกิดการท้าทายกันเกิดขึ้น
ตอนนั้นวาบอกผมเห็นท่าไม่ดีก็เลยเดินกลับเข้าบ้านไปก่อน
แล้วย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งมากับพี่สาวอีกนะมีรอบสอง
อืมบอกไม่ได้ต้องมาเคลียร์ให้จบ
ปรากฏว่าวัยรุ่นที่ร้านจักรยานยนต์มีอยู่สี่คน
กระบอก สี่คนสี่กระบอก ค่ะ

แล้วก็มีเสียงปืนยิงไล่หลังมาเป็นสิบนัด
ก็กลับไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้าน
แล้วปรากฏว่าก็มีตำรวจมา

กรยานยนต์แห่งนี้เนี่ยจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่ามันเคยมีเหตุยิงกัน
มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสองเดือนก่อนนะครับร้านนี้มีเจ้าของก็คือเอสร่มกล้า

วันนี้เราส่งคุณแซคนัทวินนะคะผู้สื่อข่าวไปที่สภ.บังละมุงด้วย

เขาบอกว่ามีญาติญาติฝั่งอู่ซ่อมรถนะคะมากันเยอะเลย
เลยได้คุยกับคุณวินัยค่ะคุณโอ๊ตนะคะ
เขาบอกวันนั้นเขาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยแต่ว่าเขาออกมาก่อนที่จะมีการยิงกันเกิดขึ้น

เล่าบอกว่าจริงคู่นี้เคยมีปัญหากันมาเมื่อประมาณสักสามสี่เดือนก่อนแล้วรอบหนึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยวาหรือวันเฉลิมนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านร้านกับพี่สาว
จังหวะที่ขี่ผ่านหน้าร้านก็เป็นช่วงที่ในยุทธคนในร้านเนี่ยเดินมาทิ้งขยะหน้าร้านพอดี
วาก็ตะโกนไปบอกทิ้งขยะดีหน่อย
ก็ตะโกนว่าเฮ้ยเหมือนเข้าใจกันไปคนละเรื่อง

หลังจากนั้นวาก็เลยเหมือนมีท่าทีไม่พอใจ
เวลาขี่รถผ่านเข้าออกซอยหน้าร้านก็จะแบบหน้าตึงหน่อย
ส่วนล่าสุดที่ยิงกันเนี่ยโอ๊ตเล่าบอกว่าเมื่อวานเนี่ยแหละ
บ่ายสองอะวาขี่รถมากับแฟน
พอขี่ผ่านหน้าร้านซ่อมรถที่มีโอ๊ตยุทธด้อนแล้วก็โอมเจ้าของร้านอยู่
ก็ตะโกนทักแฟนสาวของวา

ที่เป็นรุ่นพี่ให้มาเคลียร์กับวาค่ะ
จนกระทั่งวาขี่รถออกมาที่อู่เพื่อเคลียร์แต่สุดท้ายเคลียร์ไม่จบ
กลุ่มคนในร้านก็เลยชักปืนออกมาหลายกระบอกแล้วกระหน่ำยิงไม่ยั้งเลย
โอ้โหทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ยไม่โดนสักนัด

ตำรวจจับกลุ่มกลุ่มคนที่ก่อเหตุเอาไว้ได้แล้วเป็นเด็กในอู่ซ่อมรถห้าคน
ก็คือนายธนกรเถื่อนทองหรือน้ำเย็น
นางสาวสุพัตรานิ่มสงวนหรือนาว
นายเกริกกวีดุดเพชรแท้หรือว่าแทน

นายประธานสารนารายหรือในต่อค่ะ
ตำรวจยึดปืนได้สามกระบอกแบล็งกันอีกสองกระบอกนะคะ

แจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนด้วย
ได้คุยกับเอสร่มกล้าวเจ้าของอู่ที่บอกว่าเป็นคนดังพอสมควรใช่ไหมคะ

คือเปิดอู่มาแล้วก็มีแต่เรื่องสร้างความเดือดร้อนแบบนี้
เขาบอกเขาขอเป็นตัวแทนขอโทษแทนน้องในทุกคนในอู่ด้วย
นี่ถึงขั้นคิดจะปิดอู่กันเลยทีเดียว

ส่วนเรื่องกระสุนก็ยืนยันว่าถ้าจากที่ถามเด็กเด็กอะ
ไม่ได้เป็นการที่ไม่โดนเนี่ยเพราะไม่ได้เล็ง

คนที่มาหาเรื่องอะเหมือนแบบจะมีอาวุธมาด้วยหรือว่า เหมือนเหมือนจะมาล่อกันอะเหมือนจะมาล่อเด็กที่ร้านเด็กที่ร้านก็เลย ยิง คนที่มาจะมาช่วยเลยยิง อ่า อืม อืมคนที่ว่าอืม คนที่ว่ายิงโทษทีเป็นพี่บีทป่ะคะหรือว่าเป็นเป็นใคร อ่าคนที่มายิงอันนี้ผมยังไม่ขึ้นไปคุยกับอ่าตำรวจนะถ้า ผมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็น คนฝั่งที่ร้านยิงแน่นอน ครับ ที่ร้านนี่แหละยิงอืม ค่ะ อืม อืมอืม
ยิงไม่ได้ว่ายิงยิงคนนะก็คือยิงขึ้นฟ้าครับยิงขึ้นฟ้า
แต่ถ้ายิงคนผมว่าน่าจะตายแล้วเพราะมันคุยกันแค่กระชั้นชิดไง
บอกว่าไม่ได้ยิงคนยิงขึ้นฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะถึงว่ารัวยิงแล้วทำไมถึงไม่โดนนะคะเขาบอกแบบนั้นนะ
แต่สองพ่อลูกเนี่ยเขานั่งกินข้าวอยู่ร้านอาหาร

จากร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ร้อยสองร้อยเมตร

นั่นน่ะสิ แล้วมันมายังไงลูกกระสุนอะ

เราพยายามตามหานายวานะคะไปหาที่บ้านก็ไม่เจอ

พี่สาวก็ยืนยันว่าน้องไม่มีปืนอืม
แต่ยอมรับว่าตอนที่ลงไปคุยกันมันเคลียร์ไม่ลงตัวจริง

ก็บอกอยากขอความเป็นธรรมให้น้องด้วย
ซึ่งคดีนี้สองพ่อลูกที่โดนลูกหลงบาดเจ็บตอนแรก
เขาก็บอกว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
แต่สุดท้ายวันนี้มีการไกล่เกลี่ยกันกับเจ้าของอู่

แต่คดีเนี่ยความที่มันเป็นคดีอาญาถูกไหมคะ